ที่รวมตัวกันวันนี้ค่ะ ที่ชาวระยองเรียกร้องคือต้องการอะไรอะคะ ที่ เอ่ออีกทีค่ะ

ที่ชาวระยองมากันวันนี้ค่ะ เรียกร้องคือต้องการอะไรอะคะ
คือต้องการให้ออกมาบอกเราอย่างชัดเจนอย่างเป็นรูปธรรมว่า
จะไม่นำชาวต่างชาติอะไรเข้ามาอีก
โดยไม่มีการกักตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นทูตไม่ว่าจะเป็นทหาร
หรือว่าใครก็ตามต้องมีการกักตัวทุกคน
ค่ะ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเราชาวระยองได้รับผลกระทบอะไรบ้างอะคะ
โห อันนี้คือนับไม่ถ้วนนะคะ นับไม่ถ้วนนะคะ
คือตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เพิ่งเจอตอนเช้าก่อนออกมาเลยก็คือ
เขาแบนชาวระยองไม่ให้ชาวระยองเข้าจังหวัดอื่น ไม่ให้ไปไหน
สั่งไว้แล้วสำหรับเอ่อ สิ้นเดือนนี้ที่จะมีวันหยุดยาว
แล้วของสดมันก็เสีย กิจการเศรษฐกิจต่างๆในระยองนี่ก็คือตกควบค่ะ

ไม่อยากให้เรื่องนี้ได้นิ่งหายแล้วก็เดือดร้อน

สถานบันเทิงต่างๆ
ด้วยครับ

หลายครอบครัว ต้องทนทุกข์ กับการไม่มีรายได้
นะคะ เศรษฐกิจตกต่ำในจังหวัด